จะบอกเลยว่าคนนี้อายุสี่สิบหกปีแล้วนะ
แต่ว่ายังสวยสดใสซาบซ่าอยู่ตลอดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

รายการแชร์ข่าวสาวสตรองค่ะ
ก็จัดเซอร์ไพรส์ birthday ด้วยเค้กข้าวเหนียวหมูทอดกลางรายการซะเลย
ทำบุญง่ายกินข้าวกับเพื่อนค่ะ
ส่วนแม่ที่ลำปางก็วีดีโอคอลหาให้หายคิดถึง
เพราะแม่ยังหวั่นใจกับเจ้าโควิดอยู่ค่ะ
ให้สถานการณ์นิ่งกว่านี้ซะก่อน
ถึงจะให้อาตุ๋ยกลับบ้านไปก่อนได้ค่ะ

เป็นเค้กข้าวหมูทอด
แต่ว่าเราก็ต้องมีความสุขกับทุกอย่างที่เข้ามาในแต่ละวัย
ปีนี้มันก็ไม่สบอารมณ์อานักนะคะ
คือทุกปีเนี่ยอาควรจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อานะคะ
ก็คิดถึงคืออยากกอดอยากหอมอยากเจออยากกลับบ้านตัวเองอะค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ดั่งใจ
แต่ว่ามีสิ่งที่ได้ดั่งใจอื่นก็ได้กลับมาทำงานกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็ขอบพระคุณมาก Happy Birthday อีกครั้งนะคะตุยค่ะเจออีกทีเจอกี่ทีนะก็แบบว่าสร้างความสดใสให้